สำหรับคดีของอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่านางสาวยิ่งรักเองก็หลบหนีไปต่างประเทศแล้วนะครับ
ซึ่งคอสชเองก็สามารถควบคุมทางด้านของการเมือง
ก็ให้อยู่ที่ระดับที่เรียบร้อยดีไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ
มาดูกันต่อนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างครับ
ส่งผลต่อความท้าทายของการทำงานของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์
ติดตามพร้อมกันนะครับในช่วงสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ

ผลคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีของคุณยิ่งลักษณ์
แต่จากนี้ไปค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นตามมาอีก

ในในมหากราบจำนำข้าวที่จบไปแล้วเนี่ยนะ
ก็โดย สาร ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้

ก็ได้ตัดสินชี้ขาดไปแล้ว
คือประเด็นสำคัญเนี่ยที่
ที่น่าจะเป็น เป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคต
ก็คือว่าสารได้ชี้ว่า
นโยบายของภาคการเมืองเนี่ย
ที่รัฐบาลนำมาดำเนินการเนี่ยโอเค
สามารถทำได้ ไม่ผิด
แต่ว่าปัญหาที่มีความผิดก็คือเรื่อง
การปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริต
ตรงนี้มันเป็นประเด็นที่
ต่อไปเนี่ยนักการเมืองที่จะเข้ามาเล่นเนี่ย

คือคุณจะปล่อยไม่ได้

ถึงไม่รู้ก็ต้องพยายามหาวิธีตรวจสอบให้รู้

ถ้าปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา

ทนายความของคุณยิ่งรักเนี่ย ค่ะ

ข้อมูลหลักฐานตรงนี้มาเนี่ย

แต่ว่าอันนั้นก็คิดว่าคงจบแล้ว

ในเมื่อคุณหนีไปก่อนฟังคุณก็ไม่มาแล้ว
เพราะว่าต้องโดนจับแน่ใช่ไหม
ตอนนี้ว่าเราก็ต้องมามองต่อไปว่า
เมื่อทุกอย่างมันเป็นไปอย่างนี้

ก็คงหนีไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน

มันก็มีสองอย่างนะหนึ่งก็คงจะ

การเมืองมีแต่มีแต่ความ

แล้วก็อะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องมีความทุกข์

แล้วก็ไม่สามารถจะกลับบ้าน

สำหรับนักการเมืองทุกคนในอนาคต

มองว่าทักษิณ จะสู้ต่อ

คือผลเท่าที่ปรากฏมาตอนนี้นะฮะ

ยังมีคนในครอบครัว

ซึ่งลำพังคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่นักหรอก
อยู่ที่การกดปุ่มบงการจากสองพี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศ อือฮึ ค่ะ
สำหรับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตามรัฐธรรมนูลตามกฎหมายใหม่แล้วก็คือ
ถึงพ้นคดีห้าปีหรืออะไรแล้ว
หมายความว่า หมดสิทธิ์เล่นการเมืองไปตลอดชีวิตแล้ว
ตามรัฐมนูลเพราะมีคอรหามนทิน
ส่วนคุณทักษิณซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของวงการของตระกูลและของสารระบบเครือข่ายทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้ผมว่าคงจะต้องใช้ความคิดอย่างหนักนะครับ
ว่าจะสู้หรือจะหมอบอย่างที่ว่า
แต่ว่าไม่มีอะไรการตัดสินใจใดที่ถาวร
ตอนนี้สงบลงไปชั่วคราว
มีแต่ชงเรื่อง

การกล่าวฟ้องต่อโลก
ว่า อะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
เป็นช่องทางที่จะขอลีภัยอะไรทำนองนี้นะครับ

ใช้อำนาจการเมืองเข้าไปตัดสิน
คือการลีภัยทางการเมืองมันต้องมีเหตุ

อยู่ที่ยุทธวิธีการต่อสู้

กระทรวงต่างประเทศต้องมีทีมงานทำความเข้าใจกับโลก
และทำความเข้าใจกับรัฐบาลอังกฤษด้วย
ประเด็นนี้ก็จะรอเวลาอีกสักไม่นานก็จะเห็นชัดว่าจะออกมาอย่างไร
แต่ถ้าถามคุณทักษิณจะหมอบหรือสู้เนี่ยนะ
ตัดสินใจแทนเขายากนะครับ เขาจะหมอบเป็นระยะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เป็นแมวเก้าชีวิตอยู่ตลอดเวลา
แต่ปัญหาที่หนักอกหนักใจแทนเขาได้ก็คือปัญหาครอบครัวในประเทศเนี่ย
ยังมีลูกนะที่ยังผัวพันกับคดีความ มีสิทธิ์ที่จะ ต้องไปตามรอยพ่อนะครับ
แล้วก็มันจะมีอะไรอีกมากมาย
เราสังเกตเห็นท่าทีของพรรคเพื่อไทย

ตอนนี้ก็รู้สึกจะจะลดโทนลงนะครับ
แล้วก็ การสรรหาคนที่จะมานำทีมสู้เลือกตั้งเนี่ย
แน่นอนว่าจะต้องเป็นการบงการของคุณทักษิณ นะครับอือฮึ
ซึ่งจะออกมาทางไหนจะเป็นคุณสุดารัฐหรือจะเป็นใครสักคนหนึ่ง
ก็ภายในพักเนี่ยต้องเคลียร์อีกมากเหมือนกัน
ไม่ว่าใครขึ้นเนี่ยผมว่ายังไม่สงบในพรรคกันนะ
ในขณะที่ฝ่ายอื่นๆ ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายคสชเนี่ย
ในการดำเนินการรับมือกับเกมเหล่านี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าคงจะต้องหาทุกช่องทาง
รวมช่องช่องทางการ พูดคุยกันเป็นการภายในเป็นการลับ นะฮะว่าจะเอายังไงจะได้เดิน เดินเกมเดินอะไรกันถูกแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ ค่ะ
เราก็อาจจะเห็นอะไรที่มันแปลกขึ้นมาในสังคมไทยอีกทีหนึ่ง
การถ้าต่างประเทศเขาอนุญาตให้คุณยิ่งรักลีภัย
มันจะส่งผลอะไรกับทางการเมืองไทยสายตาชาวโลกบ้าง?
ครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะ
เพราะว่าความชอบธรรมของรัฐบาลไทยปัจจุบันนี้
มันจะกระเทือนหรือไม่กระเทือนนะครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ประเทศที่เขาจะให้ลีภัยด้วย
ว่าประเทศนั้นเป็นประเทศซึ่งถ้าเขารับลีภัยแล้วมันจะส่งผลยังไง

อย่างมอนเตนิโก้เนี่ยก็คงธรรมดา
แต่ถ้าเป็นอังกฤษอเมริกาเนี่ยก็คงไม่ธรรมดาแน่
เราก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาลของประเทศไทยขณะนี้
มันจำเป็นยังไงมาก็เป็นที่รู้กัน
แต่เขาจะเชื่อหรือไม่เขาก็มีมาตรฐานและมีกฎหมายมีกฎเกณฑ์
มีอะไรที่เขาจะพิจารณาอันนี้ต้องต้องดูกันต่อไปนะครับ
แต่ผมหมายเหตุไว้นิดนึง คุณยิ่งลักษณ์ต่อสู้กับ ไปศาลเนี่ยนะฮะ
กระทั่งถึงวันแถลงปิดคดี
แต่พอวันฟังผลคดีคุณยิ่งรักกลับหายไป
ตรงนี้มันก็เป็นนัยยะอะไรซึ่ง เขาคงจะพิจารณาให้ความสำคัญเหมือนกัน

ไม่ยอมรับสู้ทำไม อืม ครับ
แต่ว่าเราตอบแทนประเทศที่เขาถูกขอลีภัยไม่ได้
แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า
โดยพฤตินัยมันอย่างหนึ่งโดยนิตินัยชัดเจนทางศาล
โดยความรู้สึกของสังคมของคนของกองเชียร์เขา อะไรอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
พี่ป้อมนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะจึงต้องตอบคำถาม
เกี่ยวกับร่องรอยการหายไปเกี่ยวกับการอยู่ตรงไหนแน่อะไรต่างแน่เนี่ยนะฮะ
มีการเจรจาภายในกับคุณทักษิณหรือเปล่า
เพิ่งกลับจากอังกฤษมาด้วยพลเอกประวิตร
ผมก็อืมคิดคิดดูนะ
ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยิ่งรักอยู่ประเทศไทย
แล้วสารตัดสินจำคุกห้าปีคุณยิ่งลักษณ์เดินเข้าห้องขัง
บรรยากาศสถานการณ์ประเทศไทยอีกแบบหนึ่งเลย
มันจะสร้างความหนักใจให้กับฝ่ายบ้านเมือง
รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงหรือไม่
กับการที่เออออกไปอย่างนี้
ก็เขาไม่มีความทุกข์ยากอะไรมากหรอกกับการดำเนินชีวิต
เพราะว่ามีทุนทรัพย์มีเงินทอง
มีพี่ที่มีประสบการณ์คอยดูแลอะไรอยู่
ปัญหาก็คือว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ย
อยู่ในประเทศเราเนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อไป

ผมว่า เราน่าจะมาโฟกัสแล้วก็คิดกันตรงนี้มากๆนะครับ
เราได้รับบทเรียนมาแล้วเป็นสิบปี
กับการต่อสู้ของคุณทักษิณ
จนกระทั่งคุณยิ่งรักก็เพลี่ยงพล้ำไปเพราะพี่
ทั้งพี่ที่อยู่นอกประเทศทั้งพี่ที่อยู่ในประเทศ

ที่ต้องมีพรมลิขิตชีวิตแบบนี้ในวันนี้
สถานการณ์ดูเหมือนจะคุมได้แล้ว
อะไรคะที่ยังคสชยังคุมไม่ได้และ
จำเป็นที่จะต้องแก้ไข มันมัน

เนี่ยนะ ว่าการที่ คุณปูออกไปเมืองนอกเนี่ย

ว่าน่าจะมีการเจรจา

แม้แต่อีกฝ่ายต้องโดนคดีก็ตาม
แต่ก็ผมก็ไม่ต้องถูกจองจำ

นะแล้วก็คอสชก็ สบายตัวนิดหนึ่ง

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย

ผมเปิดทางให้คุณไปนะ
แล้วก็คุณก็สงบหน่อย
เหมือนอย่างที่ บิ๊กป้อมบอกบอกว่า คือใช้
คือเขาจะพูดใช้คล้ายเป็นสำนวนหน่อย
เพื่อรู้สึกว่าเขาไม่ได้คุยเอง
หมายถึงว่าเนี่ยทางทางการดูไบเขาบอกว่า
เขาเขาอะไร เขายอมรับที่จะไม่เคลื่อนไหวทางการเมือง
อันนี้มันก็มันก็เป็นวิธีการพูดวิธีการ

ข้อเท็จจริงมันจะเป็นไงนะอีกอัน
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ย
มีคนเขาพูดกันเสมอโดยเฉพาะคนใกล้ชิดทักษิณเนี่ย
ไม่มีวันยอมแพ้ เกิดมาไม่เคยยอมแพ้ อืม ไง
แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พวกพรรคเพื่อไทยพวกเสื้อแดงเนี่ย
จะเชื่อมั่นในจุดนี้มากนะอันนี้อันนี้ก็เป็น
แล้วก็คิดว่าต้องรอสัญญาณต่อไป
ว่าจะให้ทำยังไงจะให้เคลื่อนไหวยังไง
จะให้ใครเป็นตัวแทนเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย
สุนทรล่ะคะสิ่งอะไรมากที่น่าเป็นห่วงที่สุดณขณะนี้
น่าเป็นห่วงมากก็คือความเป็นอยู่ของประชาชนชาวบ้าน
ซึ่งทุกวันนี้ก็มีเสียงบ่นลำบากกันมาก
เอาละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวงรอบของเศรษฐกิจ
แล้วก็มันเป็นปัญหาซึ่งแก้ยากต้องใช้เวลา
มันต้องมีผลกระทบอะไรมันมันรอบด้านนะฮะ
แต่ผมเป็นห่วงว่า ผู้ใช้อำนาจขับเคลื่อนประเทศอยู่ตอนนี้
อย่าซ้ำเติมความรู้สึกซึ่งลำบากอยู่แล้วเนี่ย

เออไอ้คณะนี้มันไม่โกง

แต่จริงในพฤติกรรมมันตรงกันข้าม

ราคาหวยลอตเตอรี่ที่เคยเป็นโบแดงนี่

เดี๋ยวนี้ถ้าชุดใหญ่ก็ใบละร้อยสี่สิบกว่า

ส่วนใบละแปดสิบเนี่ยหาซื้อยากลงทุกวันนะครับ

เอาละไหนๆก็วันนี้พูดกันเรื่องคดีจำนำข้าวเนี่ย
มันมีข้าวค้างสต๊อก
รอการระบายแล้วก็ระบายประมูลกันมาถึงรัฐบาล

ก็ยังยังไม่จบมันก็มีข่าว

ผมก็นึกขึ้นว่าบุญทรงก็บอกว่าครูพูดไม่ได้
ในรัฐบาลนี้จะมีภาคสองไหม

โปรดติดตามตอนต่อไป